วันนี้ก็ต้องก่อติดนะคะเขย่าพิศนุโลกด้านหลังของเราเลย
กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมา
ใช่นะครับถือว่าตื่นตระหนกกันห้าจังหวัดเลยนะ
เพราะว่าจริงแล้วจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่ม
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับแล้วก็แรงสั่นสะเทือนขนาด สี่จุดห้า นะครับ
ลึกจากพื้นดินไปห้ากิโลเมตร
แต่ว่า ห้า จังหวัดนะคุณนะ
จังหวัดรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนไม่ว่าที่จะเป็นพิศนุโลกเองนะครับ
พิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์รวมถึงนครสวรรค์
คุณผู้ชมฮะมีวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพของแรงสั่นไหว
ได้ในหลายจังหวัดไปดูหลายคลิปกัน
ไปดูคลิปนี้ก่อนนะฮะคนในบ้านเนี่ยมีความรู้สึกนะครับ

ค่ะ

เสียงอะไรอะ ลมเหรอ
มันสั่นทั้งบ้านเลยนะ ใช่ มันสะเทือนแมวสะดุ้งไปหมดเลยค่ะ
พอกลับมาเปิดกล่องกระเป๋าก็ไม่อยู่แล้ว
แผ่นดินไหวเหรอ ใช่
จริงเหรอ
ขนลุกมาก ฉันก็เข้าใจไม่ได้ทำของหายเลยนะ

ที่คนที่อยู่ในบ้านก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับ
วินาทีแผ่นดินไหว สี่จุดห้า นะฮะ
พิกัดที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกครับ
โดยจะเห็นว่าช่วงเวลาเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับ
หญิงสาวคนนี้เธอกำลังนั่งดูทีวีกับแมวอยู่
แล้วก็มีเสียงดังเกิดขึ้นพร้อมกับแรงสั่นไหวนะครับ

เธอก็เรียกแฟนหนุ่มของเธอให้ออกมาดูนะครับ
แฟนเธอก็บอกว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวนะครับ
มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เอ็นดูน้องแมวที่ตกใจ

เพราะว่าคนตกใจมากนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่บ้านก็โดนสั่นไปทั้งบ้านเลย

แล้วบางคนบอกผมเป็นเนรที่โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยสงฆ์ครับ
ยืนอยู่ถึงกับขาซุดเลยเพราะว่ามันแรงสั่นสะเทือนจริง
บางคนบอกเราอยู่ตะพานหินที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
ในคลิปนี้เกิดขึ้นที่พิสุนุโลกนะ
แต่คนพิจิตรก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าที่บ้านที่พิจิตรก็สั่นสะเทือนมากเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ
อันนี้นอกบ้านครับเห็นเลยว่าบ้านเนี่ยสั่นนะฮะ
เวลาเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับภาพการสั่นไหวนะฮะ
เสียงที่เกิดขึ้นคุณเหมือนเสียงแผ่นดินลั่น

คุณคือเสียงจริงมันเหมือนกับฟ้าร้องนิดนึงนะ
เห็นเสาอะเสามันสั่นไหวเลยค่ะ
ใช่ฮะคลิปทุกคลิปที่เป็นวงจรปิดที่บันทึกเสียงได้นะ

คลื่นเหมือนเสียงแผ่นดินลั่น
หลังจากนั้นนะก็มีแรงสั่นไหวนะครับ

หลังเกิดแผ่นดินไหวแล้วสามนาทีนะครับ
นิสิตในหอพักมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก

พากันวิ่งหนีลงมาด้านล่างอาคาร

นี่น้องนิสิตแต่ละคนก็พูดถึงนะ

คือทุกคนก็ดูตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

แล้วก็รับแรงแผ่นดินไหวด้วยนะฮะก็คือพิจิตรนะครับ
พิจิตรร้านขายเครื่องยนต์และอุปกรณ์ทางการเกษตรอยู่ในเขตเทศบาลเมือง
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้ของความสั่นไหว

เจ้าของร้านบอกว่าเพิ่งเคยเจอเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงแบบนี้
เพราะมันรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนฮะ
จะยืนก็โอ้โหขาสั่นไปหมดนะฮะ
จะนอนก็รู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันนะครับ
พิจิตรเนี่ยอีกจุดหนึ่งคุณในห้าง
ห้างกล้องวงจรปิดของร้านขายไอศครีมนะฮะ
ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร
ระบุเวลาเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาที
เกิดแรงสั่นไหวและมีเสียงดังตามมานะฮะ
แรงสั่นไหวเกิดขึ้นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาที

นี่ครับคลิปนี้ก็เห็นแรงสั่นไหวชัดเจนเลยนะครับ
ก็ดูสิโอ้โหสั่นไปหมดเลยนะฮะ
อันนี้ร้านขายไอศกรีมในห้างนะครับ

ชาวบ้านก็รายงานไปยังกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวหลายอำเภอนะคะ
อย่างที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย

บอกว่าบ้านไม้ชั้นสองสั่นอย่างแรง
เสียงดังเหมือนกับรถบรรทุกวิ่งผ่าน

ชาวบ้านในตลาดเทศบาลตำบลชนแดน

เหมือนโดนแรงอัดประมาณสองวินาทีค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานผู้เสียหายยังไม่ได้มีรายงานความเสียหายผู้บาดเจ็บ

เราได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดมาอีกนะครับ
แล้วก็คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกมาอีกนะครับ
อันนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคุณนะ
อยากให้ฟังเสียงเหมือนแผ่นดินเลื่อน
คลื่นดังก่อนที่มันจะสั่นไหวนะฮะ

แล้วก็แรงสั่นไหวรุนแรงเหมือนกันนะครับ

มันเหมือนเป็นฟ้าแลบเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเป็นฟ้าแลบฟ้าผ่า
หรือเป็นเกี่ยวกับสายไฟ
ตรงจุดที่มันรับแรงสั่นสะเทือนนะฮะ
หรือว่าหลอดไฟอะไรต่างตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ริมแม่น้ำก็มีฮะ
ที่พิศนุโลกไปดูคลิปกันหน่อยที่ริมแม่น้ำนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชม ฮะ เห็นน้ำ สั่นๆไหมฮะตอน แรกเราก็คิดว่า ปลานะ โอ้โฮอัน นี้เห็น ชัด ไม่ใช่ปลาผุดใช่ไหมเออ

เป็นแรงสั่นสะเทือนอยู่ใต้น้ำแบบนี้ทำให้เกิดคลื่นนะฮะ
แต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเราเห็นคนแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะมากเลยนะคุณนะ

เรื่องของคลิปวงจรปิดต่างเกี่ยวกับแผ่นดินไหวออกมาให้ดูกันเยอะนะครับ
ทีนี้สำรวจความเสียหายกันหน่อย
พาไปดูกันที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลไผลล้อมอำเภอบางกระทุ่มนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางด้านนายอำเภอบางกระทุ่มนะคะนายธราดลอภิจารีก็มีหนังสือฉบับนี้ค่ะ
สั่งการไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ต้องเร่งสำรวจตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนประชาชน
สถานที่ราชการศาสนสถานจะได้รายงานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบ
แล้วก็เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือนะคะ
ส่วนทางด้านพ่อเมืองของพิษณุโลกบ้างผู้ว่าภูสิทธิ์สมจิตนะคะสั่งตั้งวอลลุ่มเลย
มอบหมายให้ในอำเภอบางกระทุ่มสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดแขวงทางหลวงชนบทเนี่ยต้องไปสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้น
ต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนโดยด่วนฟังเสียงผู้ว่าหน่อยค่ะ
ให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย ทุกอำเภอนะครับ
แล้วก็จะรายงานเข้ามาภายในสิบโมงวันนี้นะครับ
ยืนยันเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ของอำเภอเมือง
ซึ่งเรามีเรื่องของอาคารต่างนะครับ
คือเรื่องของการติดตามเรื่องของความเสียหาย
แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ประชาชนในพื้นที่ตื่นตระหนกนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้เราไปดูว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบที่ตำบลไผลล้อมเนี่ยนะคะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจิราพรบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ
เคยเจอเสียงแผ่นดินไหวดังมากเลย
แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านไม่ได้รับความเสียหายอะไร
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ตกใจค่ะ
ส่วนที่หมู่สองที่ตำบลนครป่าหมากเนี่ยนะ
บ้านเนี่ยมีรอยร้าวเป็นทางยาวเห็นไหม
เขาชี้จุดรอยร้าวให้ดูตรงผนัง
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่านอนอยู่นะ

ความรู้สึกเหมือนกับบ้านมันโยกเลยนะคะ
บ้านผมลาวนิดเลยนะ บ้านลาวหน่อยเลย ฮะ บ้านลาวหน่อยเลยเหรอตรงนี้หมู่อะไร

หมากเนี่ย บางกระทุ่ม บางกระทุ่ม เออฮะเป็นยังไง
บ้างฮะน่ะ โอ้โหแต่ตัวกำนันเอง
ก็หลับ อ่าครับ ผมรู้สองคนพวกบ้าน

เนี่ยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย

ใช่ใช่ทีนี้ค่ะเราก็ไปสำรวจที่
วัดไผลล้อมบางกระทุ่มกันหน่อยนะคะ

พระวงศกรรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยท่านพานักข่าวนะ
หวั่นใจเหลือเกินว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวแบบนี้
โครงสร้างมันจะร้าวแล้วจะพังลงมาไหม ครับ
นี่ตอนพาไปเดินดูปกติดีนะคะ

เพราะว่าเขาก็ก่อสร้างโครงสร้างแบบแข็งแรงเลยค่ะ
แต่ว่าพระท่านบอกว่าเมื่อคืนเสียงแผ่นดินไหวดังแรงมาก
ต้องตื่นออกมาดูลุกขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะ ครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่พิจิตร เกิดรอยร้าวขึ้นแล้วนะคุณนะ ค่ะ
ใช่พิจิตรเนี่ยจริงถ้าเกิดนับระยะทางนะ
ห่างจากจุดที่เกิดแผ่นดินไหวประมาณสักสิบกิโลได้
ดูที่นี่ค่ะคุณผู้ชมโบราณสถานวัดราชช้างขวัญ
รอยร้าวแบบนี้ค่ะและทางด้านรักษาการเจ้าอาวาส
ท่านบอกนะโบราณสถานในวัดโดยโดยเฉพาะอุโบสถหลังเก่า
สร้างขึ้นโอ้โหสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อะค่ะคุณผู้ชม
อายุจะเป็นร้อยปีแล้วอะค่ะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานกับ
นับรอยร้าวดูได้หกจุดนะคะมันเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นใหม่ด้วย

โอ้โหเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นโบราณสถานอายุเกือบร้อยปี
ตอนนี้วัดเองจะทำหนังสือให้กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบความเสียหาย
แล้วเดี๋ยวก็ต้องคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการบูรณะซ่อมแซมต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะคือเมื่อคืนนี้พอผมได้รับทราบนะ
ว่ามีแผ่นดินไหวในพื้นที่พิศนุโลกก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
ว่ามันไม่ค่อยเคยเกิดขึ้น
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนในพื้นที่เหมือนกันนะครับ
และทีนี้มีนักวิชาการเขาบอกว่าตอนนี้ถือเป็นการกวักมือเรียก
และเป็นคำเตือนถึงรอยเลื่อนที่เรายังไม่เคยตระหนัก
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าเรื่องนี้มันก็สอดคล้องกับในส่วนของ
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ
บอกว่าหลังจากที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวตรวจพบแรงสั่นสะเทือนขนาด สี่จุดห้า
ความลึก ห้า กิโลเมตร รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้
ที่จุดศูนย์กลางคือทั้งพิศนุโลกแล้วก็ไปถึงห้าจังหวัด
ก็คือมีพิจิตรเลยนครสวรรค์กำแพงเพชรและเพชรชบูรณ์
โดยเกิดจากรอยเลื่อนซ่อนตัว

พูดตรงกับนักวิชาการเกี่ยวข้องกับเรื่องแผ่นดินไหวเลย
บอกว่ารอยเลื่อนแถบนี้เป็นรอยเลื่อนที่มันซ่อนอยู่
ที่เราไม่เคยตระหนักถึงว่ามันจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น
เป็นรอยเลื่อนที่มันโยงมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นแนวคู่ขนานกับเทือกเขาเพชรชบูรณ์

เทือกเขาเพชรบูรณ์เราสำรวจตรวจสอบได้
ว่ามีรอยเลื่อนแต่รอยเลื่อนที่มันขนานอยู่กับแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์
แนวที่มันแผ่นดินไหวเมื่อคืนนี้ ยังไม่เคยเจอ
คือเขาไม่ได้อยู่ในการสำรวจของทางกรมอุตุด้วยไหมคะ
แล้วอย่างที่บอกเป็นรอยเลื่อนที่เรายังไม่เคยตระหนัก
ว่ามันจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นนะครับ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว
ใช้พวกเทคโนโลยีอะไรต่างในการที่จะส่งข้อมูลเตือนถึงประชาชน
ภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีและติดตามเฝ้าระวังต่อเนื่อง
และจุดศูนย์กลางไม่ได้อยู่ในเขตเมือง
จึงยังไม่มีความเสียหายใหญ่แล้วก็รายงานของผู้บาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตตามมาแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยา
โดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกำลังทำงานเต็มที่นะ
และที่สำคัญก็ต้องทำงานร่วมกับทางส่วนของกรมทรัพยากรธรณีด้วย
ในการที่จะเข้าสำรวจรอยเลื่อนนี้ต่อไป
คุณผู้ชมผมอ่านข้อมูลจากนักวิชาการที่ที่เขียนมานะ
เขียนแล้วก็โพสต์ไว้ในโซเชียลก็น่าตกใจเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นเกินความคาดหมายพอสมควร
เพราะก่อนหน้านี้ในวงวิชาการยังไม่มีการตระหนักถึงรอยเลื่อน

โอ้โหคุณผู้ชมอันนี้สงสัยต้องมาดูรอยเลื่อนตรงนี้แล้วนะ
ให้ความสำคัญกับรอยเลื่อนนี้ด้วยนะครับ